ทีนี้มาดูเรื่องเตือนภัยค่ะมีสาวออฟฟิศคนนึงนะคะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊กระบายความอัดอั้นว่ามีโจรมาขโมยชุดชั้นใน
มาขโมยถึงบ้านหกครั้งติด แล้วโจรแสบมากคือล็อกเจ้าของบ้านเอาไว้ในบ้านอะ
เพื่อที่ตัวเองจะได้ขโมยชุดชั้นในอืมแต่สาวออฟฟิศคนนี้บอกว่า
แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดจะได้มันมีหลักฐานเขาก็เลยทำแล้วก็ได้ภาพนี้มา
เห็นชัดเจนในวงกลมสีแดงนี้นะคะ ตีสี่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยโจรไม่ใส่อะไรปิดบังใบหน้าเลยนะ
กล้องวงจรปิดก็เลยเห็นภาพชัดเจน

คือเตรียมพร้อมจะมาขโมยชุดชั้นในอะ
เปิดเป้เดินเลือกเลย
ชุดชั้นในเสื้อชั้นในกางเกงในเลือกแบบสบายใจ
เข้าออกบ้านเขาแบบใจเย็นสองสามรอบอะ

ใจเย็นเนี่ยมาเลือกดูปีนเข้ามาอย่างเงี้ยอ่า
ตัวผู้เสียหายกับคนในบ้านเห็นนะคะว่าโจรกำลังก่อเหตุ
ก็เลยพยายามจะเปิดประตูบ้านแต่โจรรายนี้ เอาเหมือนกับแบบเป็นโซ่อะ
คล้องเอาไว้ที่ ช่องคล้องแม่กุญแจล็อกประตูไม่ให้คนในบ้านออกมาครับ
ดูสิดูความแสบสิ ตัวผู้เสียหายที่อยู่ในบ้าน อ่า
ก็เลยแจ้งตำรวจนะคะตำรวจสายตรวจมาไม่ทัน
คลาดกันไปแค่สองสามนาทีเองอะ แต่เห็นหน้าชัดเนี่ย ครับ อืม
หลังเกิดเหตุค่ะผู้เสียหายก็เลยเอาภาพนี้นะคะ
คลิปนี้นะคะโพสต์ในเฟซบุ๊กก็ระบายความอัดอั้น
บอกว่าถูกโจรหื่นขโมยชุดชั้นในถึงในบ้านหกครั้งติด
ก็เลยทำตามคำแนะนำของตำรวจเพื่อจะจับโจรหื่นรายนี้แผนก็คือ
ไปซื้อกางเกงในเสื้อชั้นในถูกอะค่ะ มาแขวนเอาไว้เต็มเลยมาล่อ ครับ
แล้วโจรมันก็มาจริง แล้วมันก็มาเลือกแบบสบายใจ อืม
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานได้อย่างชัดเจน
หื่นรายนี้นะคะไม่น่าจะใช่คนโรคจิตธรรมดา
เพราะว่าก่อนที่จะมาก่อเหตุเขาเตรียมการเป็นอย่างดี
รถจักรยานยนต์ก็ถอดป้าย หมวกกันน็อกก็ใส่มา
แล้วก็ขังเจ้าของบ้านเอาไว้ในบ้านด้วยก่อเหตุหลายครั้งแจ้งความเอาไว้จับไม่ได้สักที
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปถึงบ้านผู้เสียหายในตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เธอก็เลยพาไปชี้จุดเลยที่โจรล็อกประตูขังเจ้าของบ้านนะคะ
แล้วก็ไปชี้จุดที่ราวแขวนชุดชั้นในที่ถูกขโมยตรงนี้นะคะ
ผู้เสียหายบอกว่ามันหลายครั้งจริงทุกวันนี้กลัวมากนะ
อยู่อย่างหวาดระแวงโจรที่ก่อเหตุไม่ใช่โจรป่วยแต่เป็นโจรที่เตรียมตัวมาอย่างดีมาก่อเหตุนะคะ ครับ
แล้วผู้เสียหายเขาบอกว่าคือมันกลัวยังไงรู้มั้ยกลัวมาปะกันซึ่งซึ่งหน้า
มาเจอโจรแบบซึ่งซึ่งหน้าไม่รู้จะเกิดอันตรายอะไรขึ้นอีกอะค่ะ
แต่ว่าก็จะเป็นเช้ามืดอะไรอย่างนี้
แล้วอันนี้เป็นตีสี่ที่เห็นอยู่ในบ้าน
คือมีคนอยู่ในบ้านแล้วก็เห็นว่ามีคนขโมยยืนแบบเข้ามาเลือกเลย
เลือกเลยจริงคือเปิดเป้แล้วก็ค่อยหยิบเอาไปวางตรงนี้เลือกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเหมือนเขาล็อกบ้านเราแล้วด้วยการใช้ซ่อมคล้องอะไรอย่างงี้อืม
ก็เลย รออยู่สักแบบนึงแล้วรู้สึกว่าเออมันแบบออกมาเลยดีกว่า
พอจะออกก็เลยรู้ว่าโดนล็อกครั้งก็จะใส่กางเกงยีน
แล้วก็สะพายเป้มาใบหนึ่งใส่หมวกกันน็อกสีขาวมาทุกครั้ง
แต่ครั้งแรกจะแบบปิดปิดปากใช้แมสหรือใช้ผ้าพันคอผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างนี้
ผูกปิดแต่ว่าอันนี้ก็หลังมาครั้งที่สี่ที่ห้าเปิด

เพราะว่าเออไม่รู้สิเราก็คิดว่า
ถ้าเขามาแบบไม่ขโมยของมีค่าอื่นเลย

เขาก็คงไม่ได้แบบไม่ได้แบบปกติร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมคะก็อาจจะป่วยหรืออะไรอย่างนี้
แต่แบบเราก็กลัวว่าถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่ง
มาเจอแบบประชิดตัวอะไรอย่างนี้มันจะอันตราย
เอาซ่อมมาล็อกกุญแจ
ไม่ให้เจ้าของบ้านออกจากบ้านได้อย่างนี้
ตัวเองก็ได้เดินเลือกชุดชั้นในเขาแบบสบายใจ
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่โทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาแบบคลาดไปสองสามนาที ใช่
แล้วก็ยังจับไม่ได้เจ้าของบ้านเขาก็กังวล
ครั้งนี้ขโมยชุดชั้นในครั้งต่อไปมันจะทำอะไรยิ่งกว่านี้หรือเปล่า

เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับที่จะจับได้
แม่ของผู้เสียหายบอกว่า
ครั้งแรกที่โจรหื่นรายนี้เข้ามาขโมยชุดชั้นในที่บ้านเนี่ยนะ
ตอนนั้นบ้านยังไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด
ตอนเช้าก่อนใส่บาทนะตั้งแต่นู่นนะฮะสิบสี่พฤศจิกายนปีหกหนึ่ง
ได้สังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่หมวกกันน็อกสีขาวสะพายเป้
อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านใกล้กับราวตากผ้า
เห็นว่าคนคนนี้พยายามกวาดชุดชั้นในใส่เป้อย่างรวดเร็ว

นั้นน่ะมันวิ่งหนีไปวิ่งหนีออกจากบ้านไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุแบบนี้ติดต่อกันอีกห้าครั้ง
ในช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมา และมักจะเกิดเหตุในช่วงเช้าวันหยุด
ขั้นแรกคือจะไปใส่บาทลงบันไดมาแบบบันไดที่บ้านแม่เนี่ยถ้าลงมาจะเสียงดังใช่ไหมคะ
ถ้าจริงขโมยมันต้องได้ยินแต่มันไม่ออก

ใครอยู่ในรั้วก็นึกว่าลูกชาย
ไม่ใช่นี่หว่ามันมีเป้หลังมีหมวกมีอะไรเรียบ
ก็ด้วยความตกใจก็ตะเบงเสียงดังออกมา
มันก็วิ่งขึ้นสตาร์ทรถไปเลย
ตอนนั้นน่ะ มันเห็นเหมือนมันหยิบ
มันราวมันจะเป็นเสื้อในกางเกงในอยู่ด้านในใช่ไหม

นี่เราขอดูกล้องข้างบ้านเพราะเรายังไม่ได้ติดกล้อง
ก็รู้แล้วว่ามันเอาแน่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่มันก็จะมาเฉพาะวันหยุดแรก
ตอนนี้ผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรสาครนะครับ
ตำรวจบอกว่าก็หลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นพฤติกรรมชัดเจน หน้าตาก็ชัดเจนใช่ค่ะ

ส่วนใครที่รู้จัก

ไปคุยกันให้รู้เรื่องว่าเออตกลงคนนี้เขา